ไปกราบไหว้ขอพรจะได้ไม่เจอสิ่งที่ไม่ดีตามที่เราเล่ามาทั้งหมดนี่นะคะ
ไปที่วัดช่องสแมสารตำบลสแมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ
ต้องไปกราบไหว้เลยนะเพราะว่าช่วงนี้เขามีงานค่ะ
นามัศกาลหลวงพ่อดำเขาเจดีและงานตรุษจีนวัดช่องสมสารประจำปีนี้
โดยมีพระครูวิศาสสุตากร เจ้าคณะตำบลแสมสารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ก็มีสาธุชนจากทั้งในพื้นที่เอง
พื้นที่ใกล้เคียงเข้าร่วมงานเยอะแยะเลยนะคะ
หลวงพ่อดำเขาใจดีเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ชาวบ้านให้ความเคารพค่ะ
โดยเฉพาะชาวประมงกราบไหว้บนบานก่อนออกทะเล
แล้วก็จะสมหวังสิ่งที่เขาไปกราบไหว้ก็คือขอปลาเยอะก็ได้ปลาเยอะจริงนะ
รวมถึงขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ
ใครต้องการไปนมัสการนะคะ งานนี้ไปร่วมได้เลย ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด มกราคมนี้ก็คือเริ่มตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ค่ะ
ไปต่ออีกหนึ่งที่นะคะฮอตฮิตเลือกเกิน
วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะไปหาอาจารย์แป๊ะหน่อย
พระอาจารย์แป๊ะท่านเจ้าอาวาสนอกจากท่านจะให้วัตถุมงคลเรามาแล้วนั้น
ท่านได้นำพระลูกวัดแล้วก็ศิษยานุสิตนะคะ
จัดเตรียมสถานที่รับสาธุชนที่จะมาร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิตเก้าวัดเก้าสิบเก้าลูก
ที่จะมอบให้กับวัดยากจนในถิ่นธุรกันดาในเก้าจังหวัดด้วย

งานจะมีขึ้นวันที่ยี่สิบสามมกราคมนะคะ

แล้วก็ยาวไปจนถึงวันที่สิบหกกุมภาพันธ์เลย
งานนี้มีสิ่งพิเศษที่สร้างความฮือฮาด้วยก็คือ
ลูกนิมิตยักษ์ค่ะ ลูกนิมิตขนาดยักษ์สูงกว่าตึก
ลูกนี้ ใหญ่มาก สร้างเป็นสัญลักษณ์ของงานเลยนะคะให้สาธุชนได้มาปิดทองกันได้ด้วยนะและสำหรับ โอ้โหใหญ่จริง
ที่ร่วมทำบุญหนึ่งร้อยบาท
ก็จะได้บัตรสัมมนาคุณนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอทองคำ

และยังมีเหรียญเต่ารุ่นรวยสุด
รุ่นแรกแจกด้วย

ท่านมีสิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านเนี่ย

เวลาใครไปเนี่ยก็จะทำบุญใช่ไหม

ท่านบอกว่าเงินพวกนี้ให้เด็กไปหมดเลย
แล้วก็เงินที่ได้มาเนี่ยก็จะมักจะไปช่วยเหลือเด็ก

ชวนไปร่วมงานกันนะวัดสว่างอารมณ์นะคะไป
วันนี้ถึงสิบหกกุมภาพันธ์เลยค่ะ ส่วนเหตุการณ์ต่อไปจะว่าเป็นปาฏิหาริย์ก็ได้นะ
ว่าเป็นความเชื่อก็ได้เหมือนกันเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดู
ภาพนี้เป็นอุบัติเหตุที่รถกระบะคันหนึ่งมันพุ่งชนต้นไม้ที่เกาะกลางถนน
คุณผู้ชมรถพังยับล้อหลุดแบบนี้ค่ะ มันน่ากลัวขนาดไหน โอ้โห
เนี่ยเกิดขึ้นที่ถนนสายลำปางเด่นชัยค่ะเข้าเมืองลำปาง
ในตำบลพระบาทอำเภอเมืองลำปางสภาพรถด้านหน้าเนี่ยพังยับเลยนะคะ
แต่ว่าคนขับคือนายอานัทโกละวงอายุสามสิบเจ็ดปีได้รับบาดเจ็บนิดเดียวค่ะ
มีบาดแผลที่คิ้วเท่านั้นเองเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เลยประถมพยาบาลเบื้องต้นให้
เราก็ต้องถามแหละเป็นไงมาไงขับรถชนต้นไม้เนี่ย
นายอนัทบอกว่ากำลังขับรถกระบะคันนี้รถคันนี้ทะเบียนกไก่มมเจ็ดแปดลำปาง
เขากำลังกลับบ้านมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นทางโค้ง
เขาบอกว่าเขารู้สึกเหมือนวูบหลับในอะค่ะ
ทำให้รถเสียหลักพุ่งชนต้นไม้
ล้อแม็กซ์แตกยางหลุดทั้งสองข้างแต่เขาเนี่ยบาดเจ็บนิดหน่อยโอ้โห
ท่านท่านห้อยพระอะไรดีบอกหน่อยเขาบอกว่าพระพระที่ห้อยอยู่ก็คือ
หลวงพ่อเกษมเขมโกรุ่นกองพันเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นเพราะ
บารมีพระนี่แหละถึงทำให้รอดปลอดภัยเนี่ยเนี่ย
ห้อยอยู่เนี่ยนะคุณผู้ชม จริงไม่จริง องค์นี้นะ
เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ส่วนกรณีรถกระบะหักหลบ
รถบรรทุกที่ไปชนท้ายรถตู้รับส่งนักเรียนนะครับทำให้รถตู้ข้ามเลนไปชนรถยนต์ที่เป็นทางสวนทางมา
ที่จังหวัดสมุทรสาครเราเล่าไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับก็มีนักเรียน
เสียชีวิตไปหนึ่งคนเป็นนักเรียนชายและบาดเจ็บอีกแปดคน เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายครับ
เหล่ากาชาติจังหวัดได้เข้าไปเยี่ยมให้กำลังใจนักเรียนนะครับที่รักษาตัวที่โรงพยาบาลบ้านแพ้วสามคน
พร้อมกับมอบเงินช่วยเหลือครับ ก็นักเรียนคนหนึ่งนะครับเขาเล่าว่า
นั่งอยู่เบาะหลังคนขับนั่นแหละกำลังเคิ้มจะหลับได้ยินเสียงดังตู้มเลย
แล้วทุกอย่างก็เละไปหมดรู้สึกอีกทีก็เหมือนโดนเหวี่ยงออกมาแล้วก็ลืมตา
พ่อแม่ได้พาไปบวชชีพรามสวดมนต์ข้ามปีนะครับที่วัดหนึ่งในจังหวัดนครปฐม
เพราะว่าดวงไม่ค่อยดีหลวงพ่อท่านนะครับที่วัดแห่งนั้น
ก็ได้มอบสร้อยพระเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรเอาไว้ใส่เพื่อคุ้มครองตัว
เชื่อว่าที่รอดมาได้ก็เพราะบารมีหลวงพ่อเพชรนั่นเองนั่นเป็นเรื่องของความเชื่อนะ
มาเล่าสู่กันฟังแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับยังไงซะก็ต้องใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมด้วย
ต้องค่ะโอ้โห เต็มอิ่มนะ เจ็ดโมงสี่สิบนาที ต้องครับ อืม ค่ะ